คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่อง
เรื่องของน้ำอดน้ำทน

ผมอยู่กับคุณเนี่ยผมต้องอดทน
แต่ผมพร้อมจะทนอยู่แล้วในเรื่องของการทำงาน

แต่เรื่องของเรื่องจะให้ดูความอดทนของคุณป้าท่านนี้
บอกเลยว่าหมดความอดทนแล้ว
เพราะเจอกับฝูงแมลงปีกแข็งบุกมาทุกปี

ที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่บ้านเอราวันตะบนกุฎชุม

บ้านหลังนี้นะครับก็มีเจ้าฝูงแมลงปีกแข็งสีดำ

บุกมาสร้างความเสียหายความเดือดร้อนให้กับบ้านของคุณป้าคำปุ่นชื่นบาน
คุณป้าคำปุ่นเนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยนะต้องอดทนอยู่กับเจ้าพวกนี้มานานถึงแปดปีแล้ว
คือก็ไม่ได้อยู่กันทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนหรอกนะ
แต่หมายถึงว่ามันถึงช่วงฤดูของมันมันมาเยอะเลย

คือในช่วงเดือนเมษายนหรือหน้าร้อนของทุกปีบ้านของคุณป้าแกเนี่ยจะถูกแมลงปีกแข็งจำนวนมาก
รุกรานตลอดปีนี้ก็เข้าปีที่แปดแล้วโอ้โหมาทุกปี
คุณป้าและสมาชิกในบ้านต้องอดทนยังไงรู้ไหม
ดมกลิ่นเหม็นจากจากตัวมัน ไอ้แมงปีกแข็งกลิ่นมันแรงอยู่นะ มันเหม็นด้วย
แล้วบางทีมันบินมาเกาะตามร่างกายมันก็สร้างความรำคาญนะ
รวมถึงบางครั้งมันไต่ไป ที่หูอะ
อันนี้ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เกิดมันเข้าไปในรูหูโอ้โหนี่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ก็ต้องเอาไม้ปั่นหูถึงจะหายจะบ้าเหรอ
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะเราก็ต้องไล่มันออกไปไง
คือบอกเลยว่าเดือดร้อนมากแล้วทุกปีคุณป้าคำปุ่นก็ต้องไปแจ้งให้อบตกุฎชุม
มาฉีดสารเคมีก็ไล่มันไปได้บ้างทุเลามันไปได้บ้าง
แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดไงปีนี้มันมาอีกแล้ว

ท่านอบตครับช่วยรับคำขอจากคุณป้าคำปุ่นแกสักทีนะ

ผมขอล่ะเพราะป้าแกเดือดร้อนจริง
ตอนนี้แมลงปีกแข็งเนี่ยก็เริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อย
บอกแบบนี้แล้วกันนะทางภาครัฐเขาไม่ได้นิ่งนอนใจหรอก
ถ้าแจ้งไปแล้วยังไงซะเดี๋ยวทางอบตเนี่ย

ค่ะจริงมีหลายพื้นที่ที่ก็เจอกับ
เหตุการณ์แบบนี้นะเราก็เล่าสู่กันฟัง

ถ้าใครเคยเจอแล้วมีวิธีการจัดการยังไง
ก็แบ่งปันไอเดียหรือแนวทางกันได้นะคะ